ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมมากเป็นนุ่มน้อยวัยสิบหกปีคุณผู้ชม
หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยนะเขาจะปั่นจักรยานคู่ใจพร้อมกับสวมชุดกู้ภัย
ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุค่ะไปดู ชมหน้าของหนุ่มน้อยคนนี้กันหน่อยดีกว่าอืม
นี่คุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยนะจักรยานอันนี้เป็นจักรยานคู่ใจของน้องคนนี้เขา ครับ

ใช่ค่ะที่เราพูดถึงเนี่ยเขากำลังแบบปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ
ปั่นจักรยานกู้ภัยไปช่วยเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจ
ขณะที่เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันก็เลยทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
โดยเหตุเกิดขึ้นบริเวณริมถนนสุขุมวิทย์หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้า
เยื้องกับโลตัสสาขาบ้านฉางขาเข้าตลาดบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ไปฟังเสียงของหนุ่มน้อยกู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์คนนี้กันหน่อยค่ะ ชื่อพลทิพย์โพทองครับ อายุสิบหกครับ เรียนอยู่ชั้นม สามโรงเรียนบกวครับ ชื่อเล่นชื่อบอลครับ ขออนุญาตก็บอกว่าขออนุญาตทำงานแบบกู้ภัยนะครับเขาบอกว่าโอเคตกลงไม่เป็นไรแล้วผมก็มาติดตั้งเก็บเงินซื้อไฟซื้อลำโพงส่วนอายุ เรียนอยู่ ชื่อเล่น เราเราเราขออนุญาตผู้ปกครองไหม ไฟหน้านี่ก็ได้
มาจากรถที่เขาไม่ใช้แล้วครับ ครับ
ก็ภูมิใจครับดีใจได้ทำกู้ภัย ได้ช่วยเหลือผู้อื่นครับ
โดยรถจักรยานคู่ใจเนี่ยนะคะที่เห็นอยู่เนี่ย
ไหมว่ามันมีไฟประดับประดามีไฟฉุกเฉินติดคือน้องบอลเขาบอกว่าน้องเนี่ย
เอาเงินเก็บที่ได้จากค่าขนมไปซื้อไฟเอง โอ้นี่ลงทุนทำเอง
หรือว่าบางทีก็ขอมาจากรุ่นพี่กู้ภัยเอาไปซ่อมใหม่
เพื่อที่จะไปติดไว้กับรถจักรยานของตัวเองเวลาเอาไปปฏิบัติหน้าที่แบบนี้
และนอกจากนี้ยังมีการพกกระเป๋าประถมพยาบาลติดตัวไปด้วย
คือพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ประสบเหตุตลอดเวลาเลยนะคะ
พอได้รับแจ้งเหตุปั๊บก็จะคว้าจักรยานคู่ใจคันนี้

แล้วก็ดูแลความสะดวกเรื่องจราจร
ในที่เกิดเหตุที่อยู่ใกล้เคียงนั้นด้วยนะคะ ครับ เรื่องอุบัติเหตุนะครับก็ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนะครับว่าเวลาค่ำคืนก็ขับด้วยความระมัด
วังนิดนึงนะครับเมาไม่ขับนะครับ น้องบอลฝากมาแล้ว
ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทเมาไม่ขับนะครับ
น้องบอลยังบอกอีกว่าตอนนี้ยังขาดวิทยุสื่อสาร
สำหรับใช้ขอกำลังช่วยเหลือผู้ป่วยขณะเกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าน้องบอลเองก็มีความตั้งใจนะว่า
ตัวเองจะเก็บเงินค่าขนมของตัวเองนี่แหละ

ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้
เราจะได้แบบติดต่อสื่อสารได้ทันท่วงทีนะคะ
ก็น้องบอลบอกว่าตั้งใจจะทำความดีแบบนี้ต่อไปเรื่อย
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าด้วย
อายุเท่านี้โหจิตใจแบบดีมากเลยนะคะ

มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำความดีนี้ต่อไป
ขอให้ได้วิทยุสื่อสารเร็วนะครับ

อยู่ที่จังหวัดระยองใช่ไหมคุณผู้ชม
ดูข่าวแล้วสนใจอยากจะช่วยเหลือน้องเขาก็
ใครมีวิทยุสื่อสารที่ไม่ใช้แล้วบริจาคได้เหมือนกันนะคะ